คุณแอฟทัศออนและคุณสงกรานเตชนรงค์
จดทะเบียนหย่ากันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
หลังจากที่ตกเป็นข่าวลือว่าได้จดทะเบียนหย่าค่ะ

แต่ฝ่ายชายเขายังให้สัมภาษณ์นะว่ายังเหมือนเดิม

แต่คุณแม่คนสวยเขาบอกว่ายังไม่สะดวกให้สัมภาษณ์
ซึ่งพี่แจ๊กกะรีนก็ได้พูดคุยกับคุณแอฟ
ได้ข้อมูลว่าแอฟขอพาลูกสาวน้องปีใหม่
เที่ยวญี่ปุ่นช่วงปิดเทอมตามที่สัญญาเอาไว้ก่อน
โดยจะไปทั้งหมดเจ็ดวันนะคะ
ซึ่งหากกลับมาแล้วจะให้สัมภาษณ์ชี้ชัดอีกที
ว่าข้อเท็จจริงนั้นเป็นอย่างไร